ความสามารถของเด็กไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงนะครับ
เป็นฝีมือของน้องนักเรียนอาชีวะในจังหวัดสระบุรี
เขาร่วมกันคิดค้นสร้างสิ่งประดิษฐ์กว่าสองร้อยผลงานค่ะ

ประดิษฐ์หลากหลายรูปแบบที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชม
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนอาชีวะเขาคิดค้นขึ้น
เพื่อส่งเข้าประกวดภายในงานสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา
การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
จัดขึ้นที่วิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีจังหวัดสระบุรี
โดยผลงานการประดิษฐ์ของนักศึกษาที่สร้างความสนใจให้กับท่านประธานในงานนี้คืออะไรรู้ไหม

ใช่ค่ะเป็นผลงานของนักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนไทยอนุสรจังหวัดสระบุรี
นี่นี่ มันสแกนอะไรฮะสแกนหน้าคนทิ้งหรือยังไงฮะ
อาจจะสแกนได้หลายอย่างถ้าสแกนหน้าคุณก็ก้มหน้าลงไปติดถังขยะหรอคะ

สแกนขยะที่ทิ้งลงไปเนอะ ใช่แม่เขาว่าร่วมกันคิดค้นขึ้นมาเป็นถังขยะรูปแบบใหม่
สามารถเปิดฝาเองโดยอัตโนมัติเพราะว่าบางทีแบบเหยียบไปมันก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
มันหักมันอะไรบ้างนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องปอกเขาเรียกเครื่องแกะดีกว่า
เครื่องแกะหอยแคลงอะคุณ ใช่คือเขาสามารถแกะหอยแคลงได้โดยที่มือเราจะไม่เลอะไม่เหม็นคาว เครื่องแกะหอยแคลง
นี่คือสุดยอดนวัตกรรมที่ทำให้เรากินหอยแคงได้อย่างสบายใจ
โลกทั้งโลกต้องจับตามอง ใช่ค่ะแล้วก็มีผลงานอื่นๆอีกมากมายส่งเข้าประกวดนะคะ
เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาคิดค้นแล้วก็สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นการขับเคลื่อนงานวิจัยต่อยอด
นำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางด้วยเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมต่อการสร้างนักประดิษฐ์และคิดค้นให้กับประเทศไทยของเราด้วย
เห็นแล้วนี่ต้องยกนิ้วให้เลยนะว่าสุดยอดจริงว่าแต่ละอย่างเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถูกใจจริงเจ้าเครื่อง